เร็วแรงแซงโค้งจับตาดูให้ดีค่ะ
มองทันไหม มองทันไหม จะแข่งไหมจะวัดไหม โอ้โหเร็ว เร็วจริง
โหนี่นี่มันสุดยอดนักว่ายน้ำ
ฟรีสไตล์มาเลยอะ นี่ ดีนะ
จะตายถ้ากันเชียงนี่วิ่งนะ

ไม่รู้จะแข่งกับฉลามไหนดีเหมือนกัน
คุณค่ะแต่ดูดีนี่มันตัวเงินตัวทอง
ไม่รู้ติดในตัสหรืออะไรติดเทอร์โบเหรอเร็วจริง
มาเร็วขนาดนี้เร็วกว่ารถมอเตอร์ไซค์คุณดูสิ
แหมเหมือนถูกใจมีแหล่งน้ำให้ไหว้
เจอแบบนี้ระหว่างทางบอกเลยนะคุณ

ชิดซ้ายรอเลยนะคะ รีบไปก่อนเลย
ไปตามสบายเขาอาจจะได้น้ำแล้วเขาชื่น
มีความสุขมีความสุขแหละดูออกเขา
มีความสุขไหมเราอะ ชอบชอบ